คุณผู้ชมครับไปที่ร้านซักผ้า๒๔ชั่วโมง
เดี๋ยวนี้ร้านแบบนี้เจอเหตุการณ์บ่อย

ล่าสุดผู้หญิงคนหนึ่งเอาไข่เน่ากับปลาเข็ม

ทำทำไมแล้วใครจะไปกล้าซักทีนี้
เน่ากับเครื่องซักผ้ามันก็ต้องมีกลิ่นอบอยู่ข้างในใช่ไหม
เออนี่นี่ดูทำดิเออไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนนะ นะฮะ
นี่ผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อเหลืองนะฮะเปลี่ยนใจแล้วมีการสวมเสื้อ
เดี๋ยวเขามีการเปลี่ยนเสื้อนะเพราะข้างในเขาใส่สีแดงอยู่ข้างในด้วยนะ
เปิดฝาถังแล้วเครื่องอบผ้าทุกเครื่อง แล้วก็เอาไข่เน่ากับปลาทูเค็ม
ใส่ไปนี่กลิ่นใช้ได้ทั้งนั้นเลย แล้วก็เดินออกจากร้านไปหน้าตาเฉย
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ร้านอยู่แถวครองเตยครับนะฮะเจ้าของร้านเห็นคลิปนี้เอาคลิปนี้มาโพสต์
บอกว่าเตือนภัยใครรู้จักผู้หญิงคนนี้บ้างรบกวนแจ้งบ่อแสหน่อยนะจ๊ะ
ผู้หญิงคนนี้มาก่อความวุ่นวายเป็นครั้งที่สามแล้วนะฮะ
เจ้าของร้านบอกว่าหญิงในคลิปเนี่ยตอนมาครั้งแรกเนี่ยมาขโมยถังดับเพลิง
ครั้งที่สองมาหยิบเสื้อผ้าคนอื่นที่ซักผ้าอยู่เนี่ยเอาไปนะฮะแล้วก็ไปกองรวมกัน
หลังจากนั้นก็มีคนเห็นเพราะว่ามีคนเขาเดินไปเอาผ้านะฮะ
แล้วพอพูดคุยกันเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เขาพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนคนไม่ค่อยเต็ม
ท่าทางเหมือนคนสติไม่ดีนะแต่ไม่คิดว่าจะย้อนกลับมาทำแบบนี้อีก
คือเอาไข่เน่าปลาเค็มถังขยะไปยัดเอาไว้นะฮะ
อย่าปล่อยมาสร้างความเดือบร้อนเพราะ รายจ่ายในการไปทำความสะอาดเครื่องมันเยอะ